ข่าวแรกวันนี้ไปดูไฟไหม้ครับคุณผู้ชมครับ
เป็นบ้านสองชั้นครึ่งไม้ครึ่งปูนคุณวรพร

เหลือแต่โครงแล้ว
ในบ้านนี้ที่บอกว่าอยู่กันแปดคนเนี่ยนะครับ
มีเด็กชั้นประถมเนี่ยสามคน
ทารกสองและผู้ใหญ่อีกสามคน

เจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะครับต้องนำรถดับเพลิงห้าคันด้วยกันครับ
ไปควบคุมไฟที่กำลังลุกไหม้บ้านสองชั้น
เป็นแบบครึ่งปูนครึ่งไม้นะครับ
คือฝาบ้านเนี่ยเป็นไม้สักนะครับ
ชั้นล่างอยู่ในซอยบางช้างตายสี่นะครับ
หมู่เจ็ดตำบลบางขันแตกอำเภอเมือง
จังหวัดสมุทรสงครามช่วงตีหนึ่งที่ผ่านมา
จุดเกิดเหตุอยู่กลางสวนมะพร้าวด้วย
มีคนอยู่แปดคนมีเด็กชั้นประถมที่ผมบอกสามคน
ทารกสองคนผู้ใหญ่สามคนนอนหลับกันอยู่ชั้นล่าง

หนูน้อยร้องระงมแล้วครับตื่นตกใจ

แต่ว่าโอ้โหไฟมันเผาวอดหมดทั้งหลังแล้ว
มูลค่าความเสียหายนี่สองล้านกว่าบาทฮะ
นางสาวกมลทิพย์แสนบุญผู้อาศัยนะครับ
เล่าบอกว่า ก่อนเกิดเหตุเนี่ย
กำลังชงนมให้ลูกเลยแล้วจะไปเอ็นตัวลงนอน
ได้ยินเสียงปุปะปุปะปุปะบนบ้าน
นึกว่าแม่เตรียมของมั้งนะฮะ

สักพักครับมีเศษผงร่วงลงมา
ก็เลยเปิดประตูออกมาดูโอ้โหไฟไหม้บนบ้าน

ตะโกนให้คนมาช่วยแล้วก็รีบเรียกลูกสาวอายุเจ็ดขวบ

หนีตายออกมาข้าวของออกมาไม่ได้สักอย่าง
นั้นหนูยังไม่ได้นอนหรอกค่ะหนูก็ กำลังชงนมให้ลูกแล้วก็เหมือนกับจะเอนตัวนอนแล้วยินเสียงบนบ้านมันปุ๊ปะปุ๊ปะ
แล้วสักพักหนึ่งแล้วหนูก็คิดว่าใครทำอะไรบนบ้านคิดว่าแม่เขาเก็บอะไรเพราะว่าพรุ่งนี้ทำบุญบ้านใช่ไหมคะเออแล้วก็ สักพักหนึ่งก็ หนูก็ผงมันก็ร่วงมาตามชายคาบ้านหนูก็เปิดประตูออกไปเพราะว่าผิดสังเกตแล้วพอออกไปเงยขึ้นไปบนบ้านก็แดงทั้งหลังหนูก็เลยตะโกน
ว่าไฟไหม้ไฟไหม้ก็วิ่งเอาลูกออกมาค่ะ ไม่ได้เอาอะไรออกมาเลย
ตอนนี้มันไม่เหลือแล้วใครอยากช่วยเหลือเดี๋ยวดูตอนท้ายข่าวนะ
คุณผู้ชมครับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่อาศัย
อยู่ในบ้านหลังนี้เนี่ยบอกว่าหนูนอนหลับอยู่จู่แม่ก็เรียกให้หนูตื่น
แล้วหนูก็หนีออกมานะครับไม่ทันได้หยิบชุดนักเรียน
หยิบเครื่องเขียนหยิบอะไรได้เลยมันไหม้หมดแล้วค่ะ
เบื้องต้นคาดว่าเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรครับคุณผู้ชมครับ
ต้นเพลิงเนี่ยมันไหม้จากชั้นบน
ล่าสุดท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ

ลงพื้นที่ไปให้ความช่วยเหลือโดยมอบเงินช่วยเหลือนะครับ

แล้วก็ถุงยางชีพนมผงผ้าห่ม
นอกจากนี้คณะครูนะครับจากโรงเรียนต่าง

เพื่อให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นเหมือนกัน

ท่านใดนะครับอยากจะช่วยเหลือผ่านบัญชีธนาคาร
ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้นะครับ

บ้านไม่มีแล้วฮะเอาอะไรออกมาไม่ได้สักอย่างครับ

แปดชีวิตนะคะในบ้านหลังนี้ตอนนี้ค่ะ